คุณผู้ชมที่จังหวัดตรังนะคะมีครูสอนศาสนาคนนึงค่ะ
ถามเพื่อนบ้านเขาบอกว่าอุ๊ยเป็นคนดีขยันทำงาน
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบไปเจอคู่อริที่มีปัญหาทะเลาะ
ด่าทอกันอยู่บ่อยครั้งชนวนคือคู่อริเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันแล้วไปถีบรถมอเตอร์ไซค์ของครูสอนศาสนาคนนี้
สุดท้ายเอามีดพระเนี่ยไปกระหน่ำฟันคู่อริเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ตัดสินใจไปสารภาพบาปที่โบสถ์แล้วก็เข้ามอบตัว

เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นริมถนนบางศักดิ์นาเกลือ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลนาเกลืออำเภอกันตังจังหวัดตรัง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพกันตังตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพนายวรรณพลอัธสุวรรณหรือเบียร์อายุสามสิบเก้าปี
หงายเสียชีวิตอยู่ข้างทางขาพาดอยู่บนขอนไม้
ชาวบ้านใช้ผ้าขาวม้าคลุมเอาไว้กันอุจาด
สภาพศพถูกมีดฟันคอหวิดขาดคางและท้ายถอยมีแผลเวอะวะ
หลังมือขวามีบาดแผลราวสิบเซนติเมตร
ไหลทางจุดพบศพมีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตจอดอยู่

ท่ามกลางชาวบ้านที่ออกมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก
ผู้ก่อเหตุคือนายสหรัฐสิริรัตน์หรือแมวอายุห้าสิบปี
อาชีพทำสวนปามและเป็นครูสอนศาสนาคริสต์
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างหลบหนีไป
พร้อมมีดพระอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเบียร์ผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นนายแมวที่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมานาน
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างสวนมา
ผู้เสียชีวิตจึงใช้เท้าถีบรถของนายแมว
มีปากเสียงและลงมาทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ระหว่างนั้นนายเบียร์ทำทีจะชักอาวุธออกมา
ผู้ก่อเหตุจึงใช้มีดกระหน่ำฟันจนเสียชีวิต

ไปไม่นานก็มีคนโทรศัพท์แจ้งข่าวร้าย
ว่าลูกชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

ลูกไม่เคยมีปัญหากับผู้ก่อเหตุมาก่อน

แล้วมันเกิดอะไรขึ้น

แล้วมันมีปัญหากันกับคนก่อเหตุ ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
เหมือนกันครับ ไม่มีไม่มี ครับไม่ใจ รู้จักตัวคนก่อเหตุอยู่ใช่ไหม เห็นบอกว่าเขาอยู่ข้างบ้าน
รู้เหตุการณ์ต่างชิ้น ทุกสิ่ง
ต่อมาในแมวผู้ก่อเหตุ
เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.กันตังด้วยสี
หน้าเคร่งเครียดยอมรับว่าลงมือฆ่านาย
ยจริงเพราะถูกหาเรื่องอยู่บ่อยครั้ง

ซึ่งเป็นมีดที่ใช้ตัดปามอยู่เป็นประจำ

เพราะผู้เสียชีวิตเป็นเครือญาติกัน
หลังเกิดเหตุนายแมวเล่าให้ฟังว่า

กระทั่งวันนี้ผู้เสียชีวิตขี่รถตามหาเรื่อง
ขณะออกไปสวนปามจนมีปากเสียงกันรุนแรง

จึงใช้มีดกระหน่ำฟันเพื่อป้องกันตัว

สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
เพราะถูกผู้เสียชีวิตตามรังความหลายครั้ง
แถมยังกล่าวหาว่าเป็นคนปล่อยลมยางรถบรรทุก

สำนึกผิดต่อพระผู้เป็นเจ้าที่โบสถ์คริสตจักร
ก่อนให้ครอบครัวประสานเข้ามอบตัวกับตำรวจ